สปอร์ตในโลกนี่คือฮีโร่ชัมเปียน

ฮีโร่

Ladies and
ทุกท่าน

ไทยรัฐทีวี Channel

ชาเลนจ์

มวยไทยสเตเดียมพัทยาครับ ออกอากาศทาง

บ่ายสี่โมงถึงหกโมง

Hero Champions Challenge ครับ เอาละครับ

สัปดาห์ครับ และก็จะทุก

เอาล่ะท่านผู้ชม

ทนายความ versus.

สร้าง And in the second.

และทีมบาเดอร์ได
Versus สายฟ้าส.

สวัสดีทุกคน

Versus สามจี เพชรบ้านนา from

ไฟท์อภิวัตรสอสมนึก
เวอร์ซัส ธนูศึกเล็กอขวัญ
สำหรับฮีโร่แชมป์เชียร์

ชรบ้านนักสู้ เอาละครับ

แล้วครับเอาละครับขอเสียงให้กับนัก

ค่ำคืนนี้ครับ ในมุมน้ำเงิน
ครับยุทธพรสุทน
ทนายความ นี่แหละครับยุทธพรสุทนทนา
ความ จะเจอกับ

สมศักดิ์ก่อสร้าง
This is the fighters in the first fight, ยุทธพร versus วสินชัย.
และในคู่ที่ สอง ครับ ตัวแทนจากประเทศโมร็อกโกอาทิฟบาเดอร์ไดม
And his opponent in the red corner สายฟ้าสอสราวุธ
และในศึกที่๓จากฝรั่งเศสไมค์เดอร์เดลียน
ในมุมน้ำเงินครับขอเสียงกับยอดภูหลวงศักดิ์สมชาย
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดง กิ่งเพชรบ้านแรมบ้า เอาละครับ
นักชกในรายการวันนี้ พร้อมแล้วครับที่จะมาสร้างความมันให้กับแฟนมวยทั่วประเทศครับ
และในลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญครับ
คุณทงทรงเพียรทรัพย์
นี่แหละครับเข็มขัดนะครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม
ที่จะมาชิงกันในรายการวันนี้นะครับ
ยอดภูหลวงศักดิ์สมชายจะชิงเข็มขัดกับกิ่งเพชรบ้านแรมบ้าครับ

แรกประเดิมรายการกันในวันนี้เลยครับ
ยุทธพร สุทนทนายความ
เอาขอเสียงเชียร์ดัง
ยุทธพร สุทน
นายความ
วสินชัย สมศักดิ์ก่อสร้าง
วสินชัย สมศักดิ์ก่อสร้าง

ซึ่งถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐ
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นนัดประเดิมเปิดปฐมเริกนะครับคุณสุภชิน
นัดปฐมเลิกต้องบอกว่าวันดีครับ
เสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม แล้วก็เวลาดีๆแบบนี้ครับ
ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
หรือว่าสี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงหกโมงครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
แล้ววันนี้ในนัดประเดิมสนามครับ
ในแต่ละสัปดาห์จะมีการชิงแล้วก็กระชากแชมป์ครับ
สัปดาห์ละ หนึ่งเส้น นะครับทุกวันเสาร์หนึ่งเส้นแล้วก็วันอาทิตย์หนึ่งเส้นครับ

ระหว่างกิ่งเพชรบ้านนักสู้ครับ
จะเจอกับยอดภูหลวงศักดิ์สมชาย

ต้องบอกว่าทั้งคู่มีดีกรีเป็นถึงแชมเปียนครับ

ตัวแทนจากประเทศไทยจะเปิดศึกกับไม้

วัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ

ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรจากค่ายมวยพอทองบุรา
นี่แหละครับ ลูกพี่ครับพรชัยทองบุราณครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้ายุทธพร
ส่วนมุมแดงครับ วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
นายวสินบุญสิริครับ ไอหมัดซากเหล็กครับ
จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบสี่ ปีครับ
แก่กว่า หนึ่ง ปีครับ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร
สามฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ
จากสมศักดิ์ก่อสร้างโดยคุณสมศักดิ์จิ๋ววิเศษครับ
เราฟังรายชื่อนักมวยจำนวน ห้า คู่

ที่แฟนมวยนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ

วัดสินชัยฝ่ายแดงกับยุทธพรฝ่ายน้ำเงิน

โอ้โหมาถึงยุทธพรทักทายด้วยหมัดทันทีครับ

ยุทธพรนี่เป็นประเภทกำปั้นหนักนะครับ
ต่อยนับต่อยน็อกครับยุทธพร

ลูกศิษย์ของพรชัยทองบุญลานเลยครับ
ต้องบอกว่าพรชัยนั้นฮีโร่โอลิมปิกครับ

ขยับมาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับยุทธพร
เบียดมาโอ้เล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
วัดสินชัยพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวา
จิ้มลำตัว หมัดกันหนักจริงครับ

โอ้พยายามจะปิดเกมให้เร็วที่สุดเลยครับยุทธพร

เป็นเกมที่วัดใจเลยครับวัดอาวุธ
ต้นจัดครับยุทธพร

แล้วครับ
ยับมามีหมัดหนึ่งสองโอ้

ทีครับยุทธพร คนละดอกคนละ
ทีเลยครับ หมัดต่อหมัดศอกต่อศอก
เข้าต่อเข้าครับ มีดีกันคนละ

ชัย ดีดด้วยซ้าย
หน้าครับซ้ายหน้าอีกทีครับโอ้สาม

ประเคนให้กับยุทธพรครับและ เดินหลุมบุกบ้างครับ วัสินชัย โอ้เลย
หักเท โอ้มันจริงๆครับ
เปิดหัวของ เดอะฮีโร่ครับ เพชรแสนชัย

มา มีหมัดหนึ่งสองโอ้ยสวน
ด้วยศอกขวาเลยครับ กับไล่
ตอนต่อเนื่องเลยครับทางด้าน
ยุทธพร แย่ด้วยซ้าย

ด้วยหมัดขวา จังหวะล็อกใน

ไว้เลยครับยุทธพร เอาละครับ
ยุทธพรครับ เบียดต่อแล้ว
ครับ วางด้วยแข้ง
หลวงนี่ครับมาจังหวะเอี้ยวตัวแล้วทุบด้วยซ้ายตัดเข้าลำตัวเข้าไปครับ
จังหวะฮุกซ้ายของแกนี่ต้องบอกว่าเป็นฮุกซ้ายธรรมชาติเลยครับ
วัดสินชัยพยายามจะใช้ลูกถีบแล้วล็อกใน
เอาละครับอาชีพที่วัดสินชัยถนัดครับวงใน

เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Max Stadium ครับ
ครั้งที่หนึ่งนัดประเดิมเลยครับ
เราจะพบกันอย่างนี้นะครับเป็นประจำเวลาดีๆแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมจำไว้ครับทุกๆวันเสาร์และก็อาทิตย์ครับ
จะมีการชิงเข็มขัดและก็กระชากแชมป์ครับสัปดาห์ละ
นะครับเรายังอัดคู่มวยดีๆจำนวน สี่ คู่ครับ โดยเฉพาะนักมวยไทยปะทะกับนัก
ต่างชาติสองคู่นะครับที่ต้องบอกว่าสนุกคู่ขี้สูสีเลยครับ คู่แรกเปิดหัว
สินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างกับยุทธพรสุทนทนายความนั้นแลกกันสนุกเลยครับ
ผ่านไปยกแรกครับซัดกันอย่างดูเดือดครับเรามาตามกันต่อครับ
ยกที่สองครับเดินลุยต่อเลยครับธนวัฒน์สินชัยเอ้าเจอเกี่ยวครับ
โอ้โหกวาดทิ้งลงไปครับธนายุทธพร
สวยงามจริงๆครับดอกนี้ของยุทธพรวัสินชัยไม่สนแล้วครับลุกแล้ว
ล้มแล้วลุกแล้วเดินโอ้ยมาเสยเต็มเต็มครับดอกนี้ครับอุ้ย
โอ้โห แม่แต่กรรมการครับเห็นต้องดูที่การ พิจารณา ก่อนครับอือหือ
เมื่อจังหวะเข่าเนี่ยล้มลงไปกระแทกพื้นนะครับ เป็น ลูกตามน้ำ เอาละครับ แม่
แต่กรรมการไม่นับต้องชื่นชมเลยครับ โอ้กรรมการไม่นับไม่ว่าครับ
แต่ทางฝั่งของวัดสินชัยนั้นไม่มีสำออยเลยครับขยับขึ้นมา
พยายามจะปักศอกสู้แล้วตีเข่า ยัดด้วยเข่าซ้ายเข่าขวา
โอ้โหช็อตนั้นกรรมการเห็นว่าเป็นการเติมเป็นการซ้ำนะครับ
ไม่นับครับแล้วลุกขึ้นมาลุยเลยครับธนวัฒน์ชัย โอ้โห
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับแล้วล็อกในยุทธพรพยายามจะสวนด้วยเข่า
ประเดิมครั้งแรกคู่แรกนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจแล้วครับ
ยุทธพรพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้าย ยุทธพรนั้นมีเข่ายัดไส้ครับ
เบียดเลยครับปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกใน
ยุทธพรพยายามจะตัดล่างแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

แทงด้วยซ้ายแล้วตั้งคาวัดสินชัยตีโต้ไปเลยครับ
วัดสินชัยนั้นอาศัยลูกขยันครับโอ้โห
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
กรรมการแยกเองทางด้านวัดสินชัยเดินบุกอีกแล้วครับ
น่าจะยั่วน่าจะหัวร้อนแหละครับ

มาแล้วครับหมัดซ้ายของวัดสินชัย

ไม่ยอมให้ยุทธพรนั้นได้หายใจหายคอแล้วครับ

ชัยค้ำไว้ต้องแยกออกมาก่อนครับ
เกมดุจริงครับวันนี้วัดสินชัย
ยุทธพรพยายามจะอีลันมนุษย์แผ่นดินเจอก้านคอ

หลังจากโดนซ้ำครับอาครับ ดักด้วยศอกขวา โอ้ แต่อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับยุทธพรแกมีศอกขวารออยู่ครับ โอ้ นี่ครับน่าจะซ้อมมาดีเลยครับ

บวกด้วยศอกขวาเอ้าแม่บวกหมัดสู้เลยครับธนวัฒน์สินชัย
จังหวะโดนนี่แกเอาคืนทันทีครับแม่
โดนศอกขวาโดนศอกขวาอีกแล้วครับวัดสินชัย

โอ้โหซ้ำเข้าไปอีกแล้วครับเอ้าเริ่มช้าครับเริ่มช้า แทงแล้วคายัดเข้าไปอีกทีครับยุทธพร อืมมันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ ฉายาเดิมนั่นคือไอ้ตุ๊กแกผีครับวัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างโอ้โห จังหวะนี้กึ่งแข้งกึ่งเข่าเลยครับเสียหลักล้มไปเองวัดสินชัย โอ้
ตุ๊กแก่ผีนี่ฉายาที่ได้มานี่ไม่ได้โชคช่วยเลยครับ
ล็อกในเหนียวแน่นเกาะติดนี่ไม่ปล่อยเลยครับวัดสินชัย

Challenge. ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมครับ
ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง ครับ

เดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมครับนี่ครับตัดล่าง
แต่กรรมการมองครับว่ามันเป็นการซ้ำครับ
ว่าเข่าทั้งสองข้างของธนาวัสินชัยนี่ถึงพื้นแล้ว

และที่สำคัญนั้นต้องชื่นชมในสปิริตของวัดสินชัยด้วยนะครับ
โดนแล้วไม่มีเรื่อง กรณีสำออยมาให้แฟนมวยได้ข้องคาใจครับ
ไม่มีฟ้องไม่มีสำออยครับล้มแล้วลุกครับ
แต่ลุกขึ้นมานี่หัวร้อนอย่างที่คุณสุภชินว่าแหละครับ
ประเภทดับเครื่องชนเลยครับพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับ
เอาละครับว่ากันต่อยกที่สามล็อกใน ฉายาตุ๊กแก่ผีมาแล้วครับ
ชัยพรบุราณครับยั่วเหมือนกันครับ ยุทธพร
ไม่ค่อยตามใบสั่งเท่าไหร่ครับนี่ครับมาเลยครับศอกแล้วเด้งตี
ตั้งแขนไว้ตีแล้วตัดล่าง โอ้โหแล้วบวกหมัด เลยครับ อุ้ย
เอาละครับพยายามจะบวกสู้เลยครับเอา
อีกฝ่ายหนึ่งมีหมัดกับศอกอีกฝ่ายหนึ่งมีเข่า
โอ้ดูเดือดจริงครับคู่นี้เปิดว้าว
รุ่นเล็กพริกขี้หนูเลยครับห้าสิบกิโลกรัม

มาแล้วครับศอกซ้ายของวัดสินชัย
มาเจอศอกขวาไปหลายดอกครับเอาคืนด้วยศอกซ้ายเลยครับวัดสินชัย

อีกทีครับยุทธพร โอ้โหมันจริงๆครับ เดือดจริงๆครับคู่แรกของรายการ
ขยับเข้ามายุทธพรพยายามจะสวนด้วยเข่าแล้วฟันด้วยศอกขวา

เอาละครับเติมด้วยซ้ายอีกทีแล้วครับ ดูครับ
เร่งเล้ากันอย่างดีเลยครับคู่นี้
ซ้ายยุทธพรแทงตั้งไว้ครับวงในตีด้วยขวาก่อน
ศอกยังไม่ได้ใช้งานครับในช่วงยกนี้

ยุทธพรก็สู้เข้าเหมือนกัน
วัดสินชัยเสียบขวาคืนเสียบขวาอีกดอกหนึ่ง

พรเด้ง สินชัยตี ไม่ยอมเลยครับเจ้าวัดสินชัย

วัดสินชัยกระโดดเข่าลอยใส่แล้วล็อกในตีตี
พยายามจะซอยด้วยเขาขวาครับ

ด้านวัดสินชัยยังไม่ย่อครับ
ยังไม่ท้อครับเดินลุยอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ

มีศอกขวาขยับเข้ามาวัดสินชัยล็อกใน

ต้องรีบครับแยกออกมาก่อนครับกรรมการ

จังหวะเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน

นี่แหละครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเลยครับ

เป็นยังไงเบียดเข้ามายุทธพรวางแข้งขวา
สินชัยโต้ด้วยซ้ายเอาแล้วครับคนละดอกคนละที
จังหวะขวางหน้าของวัดสินชัย
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ
กับคู่เปิดหัวของรายการนัดปฐมฤกษ์
วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมครับ
เวลาดีๆแบบนี้ช่องดีๆแบบนี้ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

ถีบมาหลุดปุ๊บนี่ก็เอาคืนเลยครับ
ยุทธพร และดูประสบการณ์ในคู่ขี้สูสีกันอย่างมากเลยครับ
คู่นี้อายุห่างกันเพียงแค่ปีเดียวครับ
นี่ครับหลอกจะแทงครับแต่มีศอกฟันเข้าไป
เอาละครับคู่ที่หนึ่งเปิดหัวดูเดือดจริงครับ
ลุ้นเงินรางวัลกับชัยชนะของคู่นี้กันก่อนบนเวทีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการครับ

Card for the winner เสมอ draw โอ้วันนี้ประเดิมศึกคู่แรกของรายการเสมอกันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนเลย
คู่หน้านี้ห้ามพลาดเลยครับนักชกไทย
เจอกับนักชกจากโมร็อกโกครับ
และคู่ที่ห้านะครับของรายการในวันนี้ในคู่ชิงเข็มขัดใน

และตอนนี้มาถึงคู่ที่สองของรายการครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกจากโมร็อกโกครับ

เรามีเงินละวันที่จะแจกให้กับผู้มวยมันผู้มวยสนุกครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินละวันฮีโร่๕๐๐๐บาท
ชาเลนจ์

กำลังจากอเมริกันวอร์เรอร์

Representing เพชรสมาน.
ไทยวอร์เรอร์ต่อสู้กับแดง
มราชภักดิ์บุรีรัมย์ He hold a record of

สายฟ้าสอสรา
กระทืบนี่จริงจังเลยครับตำน้ายขมนามแบบต้องเอาไว้อยู่เลยครับ
เดินไปดูครับไม่รู้ว่าเป็นการที่ว่าโบโหหรือว่าตำน้ายขมนามครับ
แชมเปี้ยนชาเล

ดังดัง

Of the red corner representing มราชภัฏบุรีรัมย์สายฟ้าสอสราวุธ เราเดินทางมาถึงคู่ที่

การ The Hero Champion Challenge นะครับ
สายฟ้าสอสาราวุธครับจากไทยเจอ

คู่มวยมันคู่มวยสนุกครับไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลฮีโร่ครับ
ห้าพัน บาทซูเปอร์ฮีโร่

ษไปแล้วครับวสินชัยเสมอกับ

ปลายคองครับทั้งคู่มาตามต่อครับ

นักชกตัวแทนจากประเทศไทยจะเจอกับแอคทีฟบั
ไดจากโมร็อกโกวัยในพิกัด
กิโลกรัมนะครับ แอคทีฟครับบาเดไดวัย ยี่สิบ

เซนติเมตรครับ เคยชกที่นี่แล้วครับ
ในสามไฟล์หลังต้องบอกว่าชนะสองแพ้เพียงหนึ่ง

ค่ายมวยเพชรสมานครับ

แม่ แกกระทืบคามุ
มุมแดงนี่ โอ้โห ทีมงานมุมแดงนี่ใจคอ
แม่ตกกระใจเลยครับเมื่อคู่นี้
ใจใจคอไม่ดีเลยครับโอ้โหเล่นกระทืบเวทีซะ
ต้องบอกว่าโอ้โห กระทืบได้จริงจังเลยครับ
ทำนายคมนามแบบ ต้องเอา
ให้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวดูครับ

จากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์วัย
แปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ
สามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับ
จากมราชภัฏบุรีรัมย์ล่าสุดแพ้น็อกให้กับ
ปูซานธนสิทธิ์มวยไทยยิมเอาไว้นะครับ

คู่นี้ ต้องบอกว่า ส่วนสูงนั้น
ถือว่าตัวเท่าเลยครับ แต่ยิ่งชกเลย
ยะหลังนี่แอคทีฟแกพัฒนาตัวเองได้ดีครับ

นะครับ ชนะสองแพ้หนึ่งเหมือนกัน
ทางด้านแอคทีฟครับ มีโยเซฟเพชรซัม
ครับอยู่ด้านล่างครับ ยูเซฟนี่ต้องบอก
ว่าเป็นยอดมวยจากเบนเยี่ยมนะครับ

เจ้ายูเซฟ มาครับ ยกที่หนึ่งครับ

รายครับ สายฟ้าเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาทันที

ทีโอ้โห
ยายามจะเล่นงานด้วยแข้งขวา กะ
ก้านคอเลยครับ นี่ครับ
ซัดด้วยแข้งขวาครับ พยายามจะ

ไปครับ สายตายังดีอยู่ครับ
สายฟ้า ซ้ายวัดระยะเลยครับ
พยายามจะเติมด้วยแข้งขวาไอทีฟพยายามจะ
เบียดเข้ามา ครั้งที่แล้ว

ด้านสายฟ้า พยายามจะท้าดวลชวนแรก
ครับนักชกจากโมร็อกโก
มาสายฟ้าเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ

บอกว่าใช้ได้ครับเจ้าสายฟ้า เกี่ยวได้
ยังคืนไม่ถนัดครับแอคทีฟ
พยายามจะไถหน้านี่กรรมการต้องเตือนเลยครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างเหมือนกัน

จะออกเลือกที่จะใช้อาวุธเลยครับ
จิ้มซ้าย บริเวณลำตัวครับแย่หลอกไปก่อนครับ

สายฟ้ากระแทกหมัดยับซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัด
ขวา ที่เบียดเข้าหาเลยครับ
ศอกครับศอกขวาครับ
ของทางด้านสายฟ้า แล้วหวดเลยครับ
เกี่ยวอีกแล้วครับทางด้านแอคทีฟเอาครับ
พยายามจะโต้ได้ โต้จังหวะของเอกทิพย์

อยู่แล้วครับสายฟ้าพยายามจะเล่นงาน
ฐานล่างจังหวะเกี่ยวได้เอ็กทีฟเกี่ยวได้แล้ว

เอาละครับนี่ครับยั่วเลยครับ คืนไม่ได้

วดมาจังหวะจะเสยก้านคอครับลื่นล้มครับแอคทีฟ โอ้โห
พยายามจะขยันออกอาวุธเลยครับ

แรกหมัดเย็บซ้ายโอ้โหสายฟ้า
พยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับแอคทีฟ

วงในพยายามจะตั้งแขนเจอ
สายฟ้ากระซวกก่อนเลยครับ ดูครับปรีเข้า
มาในจังหวะ บูจังหวะหมุนของ
ทางด้านสายฟ้าก็มีครับ ดักด้วยฮุกขวา
เกาะมาแทงซ้าย อาคีฟเดินเร็ว

ไป จังหวะดึงยังสายตายังดีครับสาย

พยายามจะใช้เหลี่ยมเอาละครับอยู่
การยืนระยะแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไร
ของแอคทีฟนั้นแฟนมวยสัมผัสได้ว่า
แกนั้นยืนระยะมั่นคงครับในขณะที่สายฟ้านั้น
การยืนระยะปลายๆนี่ยังเป็นรองครับ

สามสิบสอง มวยมันมวยดีๆครับ

ผ่านไปหนึ่งยกครับในรุ่นพิกัดหกสิบกิโลกรัม
จากโมร็อกโกพยายามจะเดินหน้าลุยครับ
เกี่ยวแข้งของธนาสายฟ้าได้
นี่ครับแล้วรอจังหวะครับ

มาดูครับวงในครับแทง
สายฟ้าแกยาวครับ รูปร่างสรีระดีครับ

เกี่ยวได้อีกครั้งครับแทงด้วยเขาขวา
และจังหวะโอ้อาศัยประสบการณ์แล้วครับเน้นที่แข้งขวา
จังหวะดึงนิดเดียวสายตายังดีครับสายฟ้า

เกาะมายัดอีกแต่วงในแทง
ทีบขยับทีบสายฟ้าบวกครับบวกด้วยฮุกขวา
โอ้โหพยายามจะตัดล่างแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวนะครับด้วยแข้งขวา

สายฟ้าก็ไม่หนีครับจังหวะดึงนิดเดียว
สายตาแกดีครับสายฟ้า
นี่ครับพยายามจะขยับดักแม่เดินแทงครับ

หนึ่งสอง อือหือ

แต่สายฟ้าสายตาแกดีจังหวะแกดีครับ

สายฟ้าขยับเข้ามาโอ้ยเจอแข้งซ้ายหน้า
โอ้เสียหลักล้มลงไปครับ
ลุกขึ้นมามองไปที่บริเวณทีมงานครับ

สายฟ้าโยกนิดเดียว
เพชรดึงจังหวะแล้วรอโต้รอสวนแล้วครับ
สายฟ้า ยาวครับ

กรรมการไล่แอคทีฟแล้วเตือนเลยครับ
พีขยับเข้ามาสายฟ้าก็ไม่หนีเลยครับพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่าขวา

มาเลยครับเริ่มแบบโอ้ขอดูซ้ายครับ เริ่มเห็นผลครับ
บี้หนักๆบดแรงๆ
เริ่มแผ่วหรือเปล่าครับทางด้านสายฟ้า

ครับ พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วนี่ครับซอยด้วยเข่าขวาเลยครับ

โอ้พยายามจะยัดเข่าขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้แม่
โอ้แต่ทางฝั่งของแอคทีฟนี่ไม่สนเลยครับ

โอ้ยออกอาการให้เห็นหรือเปล่าครับ
เอาละครับแอคทีฟตัดล่าง

ครับอาวุธของแอคทีฟ

ครับ Champion Challenge. ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ายกที่ผ่านมาครับในยกที่สองแรงขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ Active Brother Dai
ต้นนั้นต้องบอกว่าไล่ไม่จนกระดานครับแต่ปลายปลายครับอย่างที่คุณสุภชินว่าแหละครับ เวลาแกมานี่มาเป็นชุดเลยครับ
สายฟ้าครับ ไม่รู้ว่าเป็นมวยปอดเล็กหรือเปล่าครับโดนบี้โดนบดเข้าไปนี่มีแผ่วครับเอาละครับ
ต้องเร่งบ้างครับสายฟ้าหัวด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้แอคทีฟคืนยังไง
ใสฟ้าเปียนเข้ามาหวางแค่งขวา
ทีมขยับ จะต่อยครับเจอหมัดขวาสวนเลยครับ
แล้วล็อกในตีโอ้โหแล้วฟันด้วยศอกวางด้วยแข้ง
มาแล้วครับพยายามจะไถนากรรมการต้องแยกเลยครับ
ไถนาเกินสามเก้าไม่ได้ครับตามกฎกติกา
หักเทโอ้ยชูดออกกับตกเวทีเลยครับแอคทีฟ
เอาละครับสายฟ้ามีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยครับ
ยกนี้โอ้ยเสียบด้วยเข่าขวา
ขยับมาทิ้งด้วยหมัด แล้วล็อกในเสียบ
โอ้ดูครับแม่ดูเดือดอีกคู่ครับ

โอ้โหมันจริงๆครับ ได้พักได้น้ำได้ ดูครับ
จังหวะได้พักออกมาเร่งทำได้ดีครับสายฟ้า

เอาเลยครับเล่นงานไปที่ต้นขาแม่

โอ้เตะข้ามเชือกไปเลยครับ
อย่าช็อตอย่าอ่อนอย่าหมดให้เห็นนะครับ

พยายามจะล็อกในเด้งด้วยเขาขวา

ครับปักด้วยศอกซ้ายแอคทีฟโอ้ยศอกขวาของธนาสายฟ้าครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับแอคทีฟ

หันมาเจอสายตายังดีครับ
มาแต่เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีโอ้ย

ไอทิพย์เดินบี้กับมัดขวาปักด้วยศอกซ้าย

เบียดเข้ามาแล้วเติมด้วยแข้งเมื่อกี้นี่
เล่นงานเอาสายฟ้านั้นออกอาการให้เห็นเลยครับ

ฟันยางกระเด็นตกไปเวทีครับ โอ้

คายของเก่าแต่แกยังเดินครับเป็นฝ่ายเบีย
เข้ามา สายฟ้าโดนไปหนึ่ง

ครับดูครับเกาะได้เขี่ยไม่ลงครับ
ช่วงปลายยกแบบนี้โอ้โห แข้งขวาสุดท้ายครับ
แล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ

กับแอคทีฟบาเดอร์ไดจากโมร็อกโก โอ้
เล่นกันซะหืดจับเลยครับ
ดูครับภาพช้าจังหวะกดมาแทงด้วยเข่าขวาครับ

ต้นยกนี่เร่งเยอะเหลือเกินครับทางด้านสายฟ้าแล้ว
ทางด้านแอคทีฟหลุดออกไปนอกเชือกเลยครับ โอ้โหแต่แอคทีฟครับแต่ไม่ยอมครับ โอ้โหแล้วดอกนี้ครับแข้งขวาเตะเข้ามาเต็มเต็มแข้งครับ
ออกอาการให้เห็นเลยครับ โอ้แล้วเป็นจังหวะศอกครับ
ฟัน โดนแล้วฟันยางกระเด็นออกจากปากทันทีเอาละครับไปลุ้นรางวัลกับชัยชนะครับผลการชกของคู่นี้ครับ
อาชีพบานาดา
คุณผู้ชมครับคู่หน้านี้ห้ามพลาดเลย
นักชกไทยเจอกับนักชกชาวฝรั่งเศสครับ
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่นะครับการถ่ายทอดสดนะครับ
และห้ามพลาดนะครับคู่ที่ห้าของรายการ

เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลย

นักชกไทยเจอกับนักชกชาวฝรั่งเศส

ว่ากันต่อครับ ตามจี

เอาละครับไม้พยายามจะเล่นงาน สามจี ด้วยเข่าครับ
ตีด้วยขวาเหน็บเข้าไปครับ

เดินดุยๆเข้ามาต้องระวังแข้งซ้ายครับเป็น
ที่เตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับ สามจี.
นี่แหละครับดูครับจังหวะวางซ้ายของสามจี
แล้วต่อยด้วยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ

เลยครับ ต้องมาตั้งต้นกันใหม่ครับ

หมายเดินมาเจอแข้งซ้ายก่อนเอาแต่บวกด้วยหมัดและศอกครับ

อยู่ห่างนี่จังหวะ

สามจีพยายามจะสร้างจังหวะกับตัวเองแล้วทิ้งนี่ครับแข้งซ้ายเลยครับ
คว้ามาได้ วงในนี่ไม่ใช่ของถนัดครับอย่างที่พี่อ้นเรียนไปครับ
ทั้งคู่ในถนัดวงนอกครับ
สามจีนั้นเตะซ้ายได้หนักเตะซ้ายได้แรงครับดูครับเป็นมวยที่สร้างจังหวะและวาง
แข้งซ้ายได้สวยแต่ไม้นั้นติดตัวถึงตัว
ถ้าอยู่ห่างเนี่ยโดนแข้งเลยครับ
ซ้ายยาวแบบนี้ครับของ สามจี

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ต้องยอมรับแล้วครับว่าต่างชาตินั้นก็ฝึกฝนแล้วก็กล้าใช้นะครับ

โอ้โหหลอกต่อยหมัดแล้วเสียบตามครับ

โอ้ระยะประชิดนี่ต้องงัดเข่าขึ้นมาเป็นตัวช่วยเลยครับ

ขยับเข้ามาพยายามจะถีบไว้ครับไม้
สามจีทิ้งด้วยหมัดซ้าย
จังหวะล็อกในไม้เข็นเข้าเชือก
เอาละครับหมดยกแรกเท่านั้นครับพักกันแป๊บเดียว

นี่คือรายการมวยน้องใหม่ครับ
ประเดิมวันแรกครับนี่คือนัดปฐมเลิก

โอ้โหประเดิมนัดแรกนี่ต้องบอกว่า
สนุกดูเดือดตั้งแต่คู่แรกเลยครับดูครับ
จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของ สามจี
เล่นงานเอาไม้นั้นหน้าสะบัดไปเลยครับ ซ้ายตรงครับของธนาสันจีแล้วดูครับพยายามจะแก้ครับด้วยลูกเตะซ้ายหน้าของตัวเองครับไมค์เดเรียนนี่ครับแล้วเปลี่ยนเหมือนกันครับสันจี

เป็นมวยที่ซ้ายทั้งแถบจริงครับ

ช่วยตัวเสริมแล้วครับเอาละครับว่ากันต่อครับ

ไปขยับมาวางซ้าย สามจีทิ้งนี่ครับทิ้งจังหวะ
ทิ้งหมัดแล้วก็วางเข่าเลยครับ นี่ครับพอใกล้ๆแกแทงเลยครับตอนนี้เกี่ยวตัดล่างไม่ลง
ไม้ตั้งกำแพงปักด้วยศอกขวา โอ้ดูครับสูงรอยครับทางด้านไม้
พยายามจะยืดตัวแล้วปักด้วยศอกลงมา
ระยะประชิดนี่ต้องวางแข้งซ้ายระยะ ประชิดนี่ต้องแทงเข่าซ้ายเลยครับ
สามจี ต้องแก้ปัญหาอย่างนั้นครับเพราะไม้นี่เดินหน้าลุยตลอด
ตั้งไว้กดไว้ยัดด้วยซ้ายครับสามจี
สามจีทิ้งด้วยหมัดซ้ายไม้ล็อกในสามจีพยายามจะลัดล่างไว้
ต่อเนื่องครับ กำปั้นหลุดอีกแล้วครับกดลงมา
เสียบด้วยเขาซ้ายครับไม้ สามจีโต้คืน
โอ้ยดูครับเอียงข้างแล้วครับ ซันจีตีแล้วเด้งอีกที
โอ้โหวงในเอาละครับ สามจี แม้ว่าจะไม่ชอบวงในครับ
แต่พอจับได้เปรียบแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายนี่แกทำได้ดีครับ สามจี
เกียร์เดินหน้าครับเกียร์ถอยหลังไม่มีครับ
กรรมการสับมือปั๊บนี่วิ่งเข้ามาเตะซ้าย
ครับศอกมา จันจีต้องล็อกแล้วตี
โอ้พยายามจะดับเครื่องชนแล้วครับไม้นักชกจากฝรั่งเศส
เดี๋ยวเข้ามาพยายามจะถีบไว้ ตันตีโยกแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้าย
แล้วนี่ครับเททิ้งเลยครับ
ครับไม่ต้องเร่งครับ หวดสามจีก็มาตีอีกแล้วครับมาเข้าหลวมไปหน่อยครับ เจ้าไม้เดอเดเรียนครับจากฝรั่งเศส นี่ครับอยู่ที่ปั๊ม อุ้ยของไหนได้เปรียบแล้วครับ สามจี โอ้ยอืมดูครับ คออ่อนเมื่อไหร่นี่
จีแกเล่นงานด้วยเข่าทันที ล็อกในล็อกได้เปรียบเลยพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ ไหมฟันด้วยศอกขวา พยายามจะเบียดเข้ามาจังหวะล็อกในสาม
พอลอยใส่ โอ้ยบินมาครับเสียบคามุมครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวา ล็อกได้อีกครั้งครับสันชิตตี
หันหลังให้อย่างนี้ก็ ขนมเลยครับ
สามจีนั้นชอบอยู่แล้วครับจังหวะเกี่ยว
พยายามจะคืนด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
จะตี ตั้งไว้ กระทุ้งเข้ามายกเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
อาศัยลูกขยันแล้วครับพยายามจะเบียดเข้ามาต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับ
ไว้ และหมดยกที่สองครับ Champion Challenge. ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กับ The Hero ครับ Champion Challenge ครับ ในคู่เอกนำรายการใน
ที่ห้านะครับจะเป็นการชิงแชมป์ครับในรุ่นพิกัด
ไฟล์ละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นไปเรื่อยๆครับ
จังหวะเข่าลอยครับ ของทางด้านไมค์เดอเรียนครับ
ต้องบอกว่าแกเป็นคนที่กล้าออกอาวุธเลยครับ

ต่อยกับนักชกต่างชาตินี่ต้องฟิตมาเกินร้อยเลยครับ
สามจี นั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาฟิตมาดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูต้นน้ำครับกำลังแรงอยู่เลยครับทางด้านไม้
ซาจีตี ไล่แขนสู้เสียบ

คนหนึ่งพยายามจะเอาลูกโอ้โหแล้วปิดตีเลยครับ
คนหนึ่งจะเอาลูกขยันครับทางด้านไม้เดเรียนครับ

อาศัยลูกเนื้อเน้นเลยครับ

ลูกอย่างนี้อันตรายครับจังหวะเวียง

ตัดล่างเลยครับไม้โดนแล้ว

ไม่สวยครับไม้แต่ใส่ลูกข
ยันนะครับ แต่ก็

เรียน วงในที่เข้าท
เจ้า สามจี ครับ

ประสานจังหวะแลกกันครับ

ครับ สามจี ล็อกเลยครับ
กรรมการต้องแงะออกมา

แล้วเสียบด้วยเขาซ้าย โอ้

โต้ไม่ถนัด โอ้โหยังเป็นฝ่าย

เสียบซ้ายทันที เอาละครับ

ทีสุดท้ายครับ ขยับมายก

ถีบด้วยซ้าย ไม่นี่ครับ

สามจี จังหวะวงใน

เอาละครับยัดด้วยซ้าย
อันนี้พยายามจะเน้นข้างซ้ายนะครับ
ล้มลงไปพร้อมๆกันครับ
พยายามจะล็อกใน

จังหวะไล่แขนนี่ทำได้ดีเอาไหม

โอ้ได้เสียวเหมือนกันครับเวลาแกต่อยหมัด

เดินไล่เดินชนเหมือนกันครับ

เอาบวก ล็อกมา
แต่แม่พอหลวมครับทำได้ หนึ่งถึงสอง หมัดครับ
เจ้าสามจีก็คว้ามาตีเลยครับ

สามยกครับของคู่ที่สามของรายการระหว่างสามจีเพชรบ้านนาครับ

ทั้งคู่นี้ก็แลกกันอย่างสนุกนะครับ

พยายามจะ back end back fist ครับ

ศอกกลับเลยครับแต่พยายามจะฟาดด้วยท่อนแขน
ลูกแบบนี้ในอดีตครับมีวันฉลองครับ
ศิษย์ซ้อนน้องครับหรือว่าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยชอบใช้ครับ
ดูเดือดจริงครับส่งขึ้นให้พิธีกรครับคุณเบียร์บนเวทีก่อนครับ
คุณผู้ชมครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลพิเศษจะออกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

และอีกสองคู่เราจะถึงคู่ชิงเข็มขัดประจำรายการวันนี้แล้ว

รายการต่อสู้นะครับที่สุดมันที่นี่

และห้ามกระพริบตาด้วย
สองนึก
ใต้ล่าอีกหนึ่งคนเลยครับที่มีฟอร์มและ
สถิติการชกที่สุดยอดครับ เจอ
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับจากสสมนึก
เป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ
ส่วนทางด้านธนูศึกเล็กครับนายนัทพงศ์

จังหวัดมหาสารคามวัย ยี่สิบหก ปี
ฟอร์มหลังต้องบอกว่าห้าฟอร์มหลังเลยครับ
ไม่แพ้ใครครับ ชนะ รวดครับ โอ้ โห

เป็นแชมป์รุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
อภิวัตต้องลดเวทลงมาหน่อยครับ
มาเจอกับธนูศึกเล็กครับ
แต่ต้องบอกว่า มันเป็นฟอร์มที่ไร้ทิฏฐิจริงๆครับธนาธนูศึกเล็ก
เป็นลูกศิษย์ของ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเลยครับธนูศึกเล็ก
เจ้าของสีเสื้ออขวัญเมืองครับ
ใต้การดูแลของอาจารย์ทองปอนแล้วครับนี่ครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับธนูศึกเล็กนั่นก็คืออาจารย์ทองปอนครับ
ปัจจุบัน พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ลูกพี่เจ้าธนูศึกเล็กเลยครับ และยังมีนักชกภายใต้สีเสื้อนี้อีกหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นเสกสรรอขวัญเมือง เพชรอู่ทองต้องบอกว่าระดับประเทศทั้งนั้นครับ รวมไปถึงเจ้าคนนี้แหละครับ
สีเสื้อออกขวัญเมืองนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
ยังมีเพชรน้ำงามอีกครับโอ้โหนึกไปแต่ละคนเป็นแชมป์หมดแล้วครับ
ส่วนทางด้านอภิวัตนี่อดีตนะครับ
ถ้าชกเวทเดียวกันในหาตัวปรับยากแล้วครับทางด้านธนูศึกเล็ก
บอกว่าเที่ยวกันตอนปอนต่อปอนนี่
เป็นหนึ่งในใต้ล่าอย่างที่คุณสุภชินเรียนเลยครับ
ไปเปิดเกมเข้าใส่ทันทีครับธนูศึกเล็ก
โอ้เป็นมวยที่หมัดดีเลยครับหมัดคม
ในขณะที่อภิวัตนั้นประเภทศอกคมครับ
อยู่ได้ยืนกันใกล้ๆครับ
นี่ครับทุบซ้ายแล้วฟันด้วยศอกขวาครับ
โห ยอดมวยก็ต่อยกันอย่างนี้เลยครับ

เป็นประเภทอ่อนนอกแข็งในครับทางด้านธนูศึกเล็ก
เข้ามาวิวัฒน์พยายามจะกระแทกหมัดแย็บ
พยายามจะทำลายจังหวะของธนูศึกเล็กเลยครับ

ธนูศึกเล็กแต่แกต่อยหมัดได้คมต่อยหมัดได้แรงต่อยหมัดได้หนักครับ
ไฟก่อนนี่เพิ่งจะกล่อมเจ้ากิ่งพลอยบ้านนักสู้ไปครับ

จังหวะที่กิ่งพลอยนั้นเกาะในแล้วก็แกเสยอัปคัต

เดินหน้าพยายามจะชวนแลกอาวุธครับ

ไปโยกเข้าหาแล้วครับธนูศึกเล็ก

ต้องมาพิสูจน์กันครับว่า

ฟอร์มห้าฟอร์มหลังของทางด้าน

แพ้เพียงแค่คนเดียวครับนั่นก็คือเพชรวีโว่ลูกของกลางครับวันนั้น
เอาละครับทิ้งด้วยหมัดฮุกซ้าย
ขยับมาปักด้วยศอกซ้ายเหมือนกันครับอภิวัตรแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
มาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับหมัดของธนูศึกเล็ก
แล้วท่านผู้ชมสังเกตครับการทิ้งหมัดของเขาเนี่ยมาทั้งไหล่ครับ
กระชากนิดเดียวหัวด้วยแข้งซ้ายตามเอาไปอภิวัตร เสียหลักล้มไปก่อนครับธนูศึก
พยายามจะไม่จับครับแตะตัวแล้วพยายามจะเสียบ ครับถีบซ้าย ธนูศึกเล็กก็เอาคืนครับ
แต่ดูวงในของอภิวัตรครับ

จังหวะฉายหมัดของแกนี่ต้องบอกว่ามาเป็นชุดเลยครับ

มาต่อครับธนูศึกเล็กนี่ในอดีตเคยปะทะกับ
เพชรน้ำงามสอมีอุดรในคนคนในพลคนขอนแก่นมาแล้วนะครับ
ก่อนที่จะมาพระสีเสื้อเดียวกันครับเพชรน้ำงาม
บอกว่าระดับประเทศจริงครับธนูศึกเล็ก
หักนิดเดียวก็ตามด้วยแข้งซ้ายซัดเข้าไป
เสียหลักครับยังตั้งหลักไม่ได้ครับ
ตามน้ำไปเลยครับด้วยแข้งซ้ายครับ
เจ้าธนูศึกเล็กหรือว่าเจ้าจอนนี่ครับ
ดูมวยคู่นี้แล้วต้องดูแล้วพิจารณาการวิธีการออกอาวุธของเขาด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นมวยที่แก้เกมเก่งด้วยกันทั้งคู่เลยครับ

แล้วว่ากันว่าคู่นี้นี่ ทางภูทรนี่อยากเอาไปจัดมากเลยครับ

กันครับธนูศึกเล็ก แล้วดูครับดูครับ
นักชกอย่างอภิวัตเจอคีบคอครับ

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าจังหวะศอกของอภิวัตนั้นไม่ธรรมดา
ครับ กดเอาไว้ตั้งเอาไว้ครับ

แล้วก็จิ้มลำตัวคืนครับ อีกฝ่ายหนึ่งมีเข่ากับศอกอีกฝ่ายหนึ่งมีหมัดครับ อยากเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่าง แล้ว

จะตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยครับธนูศึกเล็ก
อภิวัตนั้นไม่หลวมให้ธนูศึกเล็กได้ต่อยเลยครับ
ครับหมัดโอ้โหศอกซ้ายแล้วหมัดขวาเสยอัปเปอร์คัตครับ

เอาละครับอภิวัตโอ้โหแต่โดนกระตุกมายัดเข่าขวาครับ
แล้วตั้งคาเลยครับธนูศึกเล็ก
ศัยความฉลาดแล้วครับอภิวัตเสียบไว้ธนูศึกเล็กพยายามจะเสยอัปคัต
จังหวะล็อกในเหน็บด้วยเข่าขวาเลยครับอภิวัตร
ครับถึงตัวอีกแล้วครับพยายามจะเล่นฐานล่างก่อนครับ
อภิวัตรศอกซ้ายของธนูศึกเล็กโต้คืน

ได้อีก
เอาแยกมาก่อนครับลูกเกมมันไม่ต่อเนื่องครับ

วางซ้ายโอ้โหเจอหมัดขวา
มาแล้วเสียบด้วยเขาขวาคืนเหมือนกัน
อภิวัตแทงด้วยเข่าขวาธนูศึกเล็กจิ้มลำตัวแล้วบวกด้วยศอกขวา
มัดวงในเจอขวางหน้าครับ

อภิวัตรธนูศึกเล็กพยายามจะไล่แขน

คู่นี้

ธนูศึกเล็กตั้งแขนสู้
สวนด้วยศอกเหมือนกันครับเอาละครับจังหวะศอกของ

แถมผลักออกมาหัวด้วยแข้งขวา

โอ้ยแข้งขวาของอภิวัตโต้คืน
แล้วนี่ครับเททิ้งเลยครับหมดยกที่สอง

หมายเลขสามสิบสองครับ
เปรี้ยงเข้าไปครับโดนเต็มครับธนูศึกเล็ก
แต่ไม่มีอาการสะท้านให้เห็นนะครับ

พยายามจะจิ้มลำตัวแล้วตบด้วยฮุกขวาตามสูตร

ต้องบอกว่านี่เป็นซิกเนเจอร์ครับของทางด้านธนูศึกเล็ก

ยกสุดท้ายครับของคู่รองของรายการ
ซึ่งทั้งคู่มีดีกีไปถึงแชมป์นะครับ
พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัด

เหมือนกับรู้ว่าทางฝั่งของอภิวัฒน์นั้นต้องคุมน้ำหนักเยอะเลยครับ
ในศึกแชมป์ชนแชมป์แบบนี้น่าสนใจครับ มาแล้วครับมาอีกแล้วครับนี่ครับจะมีจังหวะล้วงลำตัว
มาก่อนครับแล้วตบด้วยฮุกซ้าย หรือขวาตามเข้าไปครับ พยายามจะล็อกในกู้สถานการณ์แล้วครับขยับเข้ามา
ปักด้วยศอกซ้ายอภิวัตเสียบด้วย
ขวาทันที จังหวะขวางและเสียบของอภิวัตนี่ทำได้ดีครับ

หวดตามเข้าไป ครับวงใน ล็อกตี ทางด้านอภิวัฒน์ก็พยายามจะโต้ครับ เป็นมวยเข่าอาชีพแต่ยังขึ้นคอธนูศึกเล็กได้ไม่ดีครับ วันนี้นี่ต้องบอก
ว่าไม่มีลูกจับในเลยครับอภิวัตพยายามจะใช้เหลี่ยม แล้วแตะตัวปั๊บแกเสียบด้วยเข่าขวาทันทีครับนี่ครับมีศอก
ขวา โอ้โดนเต็มๆนี่ไม่สะเทือนครับ ใบหน้าแกทำด้วยหินด้วยเหล็กหรือเปล่าครับธนูศึกเล็ก ขยับมาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเลยครับธนูศึกเล็ก
ตีด้วยเข่าขวาแล้วเสริมด้วยซ้ายอีกทีครับ
มาครับอภิวัตทีบหมัดหนึ่งสอง
ล็อกได้กรรมการแยกครับ

เข้ามายังไม่หลุดไม่หลวมพยายามจะเติมด้วยแข้งขวาและถีบซ้ายไว้
ธนูศึกเล็กเบียดเข้ามาเจอเข่าขวาพยายามจะปักศอกขวาสวนเหมือนกันครับ
ลูกเกมนี่ต้องบอกค่อนข้างอึดอัดทั้งคู่ครับ
แลกกันตลอดเวลา
เอาละครับเดินลุยต่อครับธนูศึกเล็กเกาะตีด้วยขวา
ด้วยหมัดขวาสวนเลยครับจังหวะล็อกในล็อกมาแล้วเด้งด้วยเขาซ้าย เด้งด้วย
ขวาครับธนูศึกเล็ก เอาละครับในช่วงปลายยกครับเดินลุยต่อเนื่องครับเอาศอกขวา

ธนูศึกธนูศึกเล็ก
ตีเลยครับแต่ก็โต้ครับ
ศอกต่อศอกหมัดต่อหมัดเลยครับ
ธนูศึกเล็กเรื่องยอมนั้นไม่มีอยู่แล้วครับ
ล็อกในอภิวัตพยายามจะเหน็บด้วยเข่า
ธนูศึกเล็กตีด้วยเข่าขวา กรรมการแยกออกมา
ครับธนูศึกเล็กพยายามจะชนแล้วแทงขวาดักไว้
ดูครับอภิวัตวันนี้แข็งแกร่ง ศอกขวาอีกทีครับ

ธนูศึกเล็กอภิวัตนั้นสายตาแกดีเหลือเกินครับ
พยายามจะเขี่ยขาหน้าครับ
แต่ธนูศึกเล็กครับกระโจนแทงเข้าไป
เอาละครับปลายยกแล้วครับ
กระโดดถีบเจอหมัดเจอศอกอ้าววางด้วยแข้ง

กัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับหรือว่า ห้าสิบเจ็ด ครึ่งครับ
ต้องบอกว่าดีกรีแชมป์ชนแชมป์ครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่
ครับอภิวัตนี่แกเป็นแชมป์รุ่นพิกัด หกสิบ ครึ่งนะครับ
วันนี้มาเจอกับธนูศึกเล็กครับในพิกัด
ธนูศึกเล็กนี่เป็นแชมป์ในพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ

จังหวะฟันด้วยศอกขวาครับ

เอาละครับไปฟังคำตัดสินที่คุณเปียบนเวทีก่อนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังคำตัดสิน

สอสมนึก
คุณผู้ชมครับคู่หน้านี้ห้ามพลาดเลยครับ
คู่หน้าคือคู่ชิงเข็มขัดแชมเปียน

ใครจะได้เป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นแรกประจำรายการ
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
และตอนนี้ครับถึงคู่สำคัญของรายการในวันนี้แล้ว

พิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม
ใครจะได้เป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นแรกของรายการ

เขามีรายการ๕๓ไฟล์
ยอดภูหลวงศักดิ์สมชาย
ยอดภูหลวงศักดิ์สมชาย
กิ่งเพชรบ้านนักสู้
กิ่งเพชร บ้านนักสู้
วัยสิบแปดปีครับสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งจากศักดิ์สมชาย
ส่วนมุมแดงครับ วัย สิบแปด ปีเท่ากันครับ
จากอำเภอนาเยียครับจังหวัดอุบลราชธานี
กิ่งเพชรบ้านนักสู้ครับนายสงกรานจำศรีครับ
สามฟอร์มหลังแพ้สองเสมอหนึ่งจากบ้านนักสู้
ล่าสุดแพ้คะแนนมาโคโนวักครับจากสโลวาเกีย

เราบอกว่าเจอกับของแข็งทั้งนั้นครับ
เจ้ากิ่งเพชร ลูกศิษย์ของเจ้าลัมบ้าครับ
กับนักชกในรุ่นราวคราวเดียวกันครับ
ทางด้านสมเด็จนี่ ปั้นทางด้านกิ่งพลอยนี่เป็นแชมป์มาแล้วใน มวยรอบแบบโฟร์แมนนะครับ
แล้วก็ยังมีโบวี่ชอชนะทิพย์ครับ
ก็ได้รับการฝึกปลือแล้วก็ปลุกปั้นจากสมเดช

ไหว้ครูเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

วันนี้น่าสนใจครับ
สมเดชอยู่ด้านล่างไม่ได้ขึ้นบนเวทีส่งทีมงานมาครับ
นานๆครั้งเราจะเห็นสมเด็จขึ้นไปถอดมงคลให้นะครับ
วันนี้นี่ปล่อยให้ทีมงานขึ้นไปถอดมงคลให้

แล้วปัจจุบันนี่ไว้หนวดไว้เคราและโกนหัวนะครับ
โกนศีรษะ มีภาพลักษณ์เหมือนมาวินแฮกเลอร์แหละครับ
คุณสมชายรอดเปียเนี่ยไม่ได้เดินทางขึ้นมาถอดมงคลให้นะครับ
ส่งทีมงานขึ้นมาถอดแทน
คุณต้นมธรรมชาติแล้วครับขึ้นไปถอดมงคลให้
อดีตหัวหน้าคณะเก่าของเจ้ายอดภูหลวงหรือว่าทัดเทพนี่แหละครับ เอาละครับ
คนหนึ่งฝีมือจัดครับอย่างทางด้านยอดภูหลวง
ส่วนพละกำลังความรุนแรงครับ
ต้องอยู่ที่กิ่งเพชรแล้วครับ
ยอดภูหลวงพยายามจะถีบซ้ายถีบขวาแล้วครับ
กิ่งเพชรขยับเข้าหาซ้ายนั้นวัดระยะทำลายจังหวะไปเรื่อยครับ
เป็นมวยที่จัดจ้านจริงๆครับทางด้านยอดภูหลวง

พยายามจะใช้จังหวะฝีมือสายตาแล้วก็หลักเหลี่ยมมวยครับ

หมัดขวา
ทีมนี้ต้องบอกว่าถีบได้ทุกจังหวะแล้วครับ
ซ้ายขยับมาโอ้พยายามจะหิรัญม้วนแผ่นดินครับ
เป็นมวยที่กล้าออกอาวุธครับทางด้านยอดภูหลวง
ครับขยับปุ๊บนี่ถีบปั๊บเลยครับ
เอาละครับเกลือจิ้มเกลือแล้วครับกิ่งเพชรก็ไม่มียอมครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับยอดภูหลวง
เอา จังหวะกวาดล่างครับแต่ยังมีหมัดขวาครับเอาคืนได้ครับยอดภูหลวง

เริ่มจับจังหวะได้บ้างแล้วกิ่งเพชร
กระแทกหมัดยับซ้ายวางแข้งซ้าย
เป็นเวทพิกัดที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับ หกสิบห้า กิโลกรัม

ส่วนมวยเข่าจะแรงปลายเดี๋ยวดูกันครับ

แต่มันก็ไม่ใช่ใบหยาตายางทั้งหมดเลยครับ

เอาลากมาวางด้วยแข้งเลยครับ
เน้นที่ซ้ายหน้าเป็นหลักครับวันนี้
อาศัยลูกขยันแล้วครับกิ่งเพชร

หมดยกที่หนึ่งครับสำหรับคู่ชิงแชมป์
ต้องระดมความคิดระดมสมองเยอะเลยครับ
ด้านบนนี่ครับเจ้ายอดทงชัยศักดิ์สมชายครับ

อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมไปครับว่า
การชกมวยเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือการต่อสู้บนเวที

และยังมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการ

ทั้งบนเวทีและด้านล่างของทีมงาน

มนต์เสน่ห์ช่วยกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับช่วยกันผลักดันเป็นกำลังใจให้กับนักมวยแล้วก็

คู่ชิงแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับยอดภูหลวง
เอาละครับวงในกิ่งเพชรพยายามจะใช้เหลี่ยม
ครับตีด้วยซ้ายเอาแลกกันครับ
เจ้ายอดภูหลวงก็ไม่ยอมเลยครับวงใน
เสียบได้ไหมเอาได้แล้วครับ
ผลักมาแล้วแทงด้วยซ้ายแม่จังหวะสกูครับ
ดึงแล้วคืนครับตีด้วยเขาซ้ายอีกที
ยัดด้วยเข่าขวามาอีกแล้วครับ
โอ้โหดูว่าความฉลาดของแกครับยอดภูหลวง

แล้วก็มีลูกขวางหน้าแล้วครับยอดภูหลวง
ตีด้วยซ้ายแปะเข้าไปอีกครับ

แต่ยอดภูหลวงดูครับจังหวะเสียบซ้ายของแก
นี่ครับโอ้โหยอดครับเอาเลยครับ หนักๆแรงๆแลกกันแล้วครับ โอ้โหวันนี้มาไม่มีหนีเลยครับยอดภูหลวงดูครับกิ่งเพชรพยายามจะวางซ้ายขวาจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งแล้วเสียบด้วยแข้งซ้าย
โอ้โห จังหวะกระทุ้งด้วยเข่าซ้ายครับแล้วยัดอีกที กิ่งเพชรพยายามจะนี่ครับพยายามจะตีเจอเหลี่ยมครับ
มีบิดมีกระชากครับทีเล่นทีจริงแกเยอะครับ
วันนี้ไม่เล่นเลยครับ ลูกพลิกแพงลูกแผงแผงครับเจ้ายอดภูหลวงวันนี้มาสุขุม โอ้
ครับ พยายามเสียบด้วยซ้าย กิ่งเพชรพยายามจะกดแขนไว้ดูครับโอ้ยอดภูหลวงวันนี้แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับ
ฟันศอกโอ้โหแกเสียบด้วยซ้ายทันที
วงในตีด้วยเข่าขวาแม่ยอดภูหลวงก็เอาคืนครับเถียงตลอด
เริ่มล็อกในได้แล้วครับกิ่งเพชร
ภูหลวงสวนด้วยหมัด เพชรเอกขยับเข้าหายอดภูหลวงสวนด้วยเข่าขวาทันที
มีดึงมีหลอกครับ ตีด้วยเอาเลยครับก่อล่าง
แทงต่อแทงครับ เริ่มเล่นเกมได้บ้างแล้วครับกิ่งเพชร
ขยับเข้ามายอดภูหลวงพยายามจะถีบไว้
กิ่งเพชรวางแข้งขวา เสียบด้วยซ้ายยอดภูหลวงสวนด้วยขวาเหมือนกัน
ครับเดี๋ยววัดกันก่อนครับการยืนระยะหากเสมอกันสามยกครับ
ทุกคนนี้มาสู้เขาได้ดีครับ
ครั้งที่แล้วเจ้ายอดภูหลวงเจอสิงห์ดำขย่มตีไปหลายชุดครับ อืมฮึ เอาครับ
วางซ้ายจังหวะล็อกในหมุนเหลี่ยมตีตีอาศัยลูกขยันแล้วครับกิ่งเพชร
โอ้โหหมดยกที่สองครับ

ตอนนี้ครับสองยกผ่านไป

ถ้าพูดคำว่าอัจฉริยะนี่ก็คงไม่แตกต่างนะครับ
ยอดภูหลวงนั้นจับจังหวะได้ดี

แต่ปลายยกครับกิ่งเพชรแกมาเร่งเครื่องครับ
โอ้โห ต้นอีกอย่างปลายอีกอย่างครับท่านผู้ชมครับ
เอาละครับยกที่สามครับ
ลุยอีกครั้งครับทางด้านกิ่งเพชร
ทางด้านในช่วงพักยกครับสมเดชบอกว่า
ให้เดินต้องเดินครับให้ลุยต้องลุย
แพ้ชนะไม่เป็นไรครับแต่ต้องต่อยตามใบสั่ง
มาแล้วล็อกในพยายามจะกดแขนไว้
นี่ครับแลกกันคนละดอกคนละที
โอ้กรรมการนัทวุฒิสุดผ่านครับ
แยกกันออกมาก่อน ซ้ายหน้าแล้วแทงตาม อือหือ
โอ้โหเอาละครับ พยายามจะเหน็บด้วยเข่า
โอ้คนละดอกคนละทีจังหวะทีบ
วางซ้ายสวนเลยครับจังหวะเกี่ยวได้คืน

นักชกจากสังกัดบ้านนักสู้ครับ
โอ้โหยี่ห้อบ้านนักสู้ครับ ขยับเข้ามาเจอถีบ
งทุนครับกิ่งเพชรล็อกในแล้วเสียบด้วยเข่าขวา ล็อกได้กดได้แล้วเสียบด้วยซ้าย ก็อย่าแผ่วแล้วกันครับ

เอาเลยครับ ด้านนี่ครับกิ่งเพชร

ตีขวาของกิ่งเพชรนั้น ไม่ธรรมดาเลยครับ

ยอดภูหลวงเจาะในยัดด้วยเข่าขวา

ดูครับแกเร่งทุกอย่างที่มีแล้วครับกิ่งเพชร อือหือ
โอ้แล้วนี่ครับจังหวะกระชากเหลี่ยม
โอ้โหดูเดือดครับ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

กันครับ คุณผู้ชมครับก่อนจะไปลุ้นว่าใครจะได้เป็นแชมป์

รางวัลฮีโร่ทั้งคู่ครับ รับไปคนละ ห้าพัน บา

เอาล่ะท่านผู้ชม

ของแอคชั่น
สกอร์คาร์ด
กิ่งเพชรบ้านนักสู้
เราได้แชมเปี้ยนคนใหม่แล้วครับ กิ่งเพชรบ้านนักสู้
และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญครับ
รองประธานบริษัทเอเชียไฟติ้งครับ
คุณคงทรงเพียรทรัพย์ครับ
คุณพงษ์นะครับจะขึ้นมามอบเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
นี่ครับวินาทีสำคัญครับแชมเปี้ยนคนแรกของรายการ
เอ้าขอเสียงให้กับกิ่งเพชรบอนักสู้

ชัมเปียร์ชัลเลนจ์

ประเทศและทั่วโลกกันบ้างนะครับ

พิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม

ศึกชกกระชากแชมป์ครับ

จากทั่วโลกและทั่วประเทศไทยนะครับ
จะมาท้าชิงกับกิ่งเพชรบ้านนักสู้

ยังคงรักษาเข็มขัดแชมเปี้ยนไว้ได้หรือเปล่า

บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็นด้วยกัน

พรุ่งนี้ใครจะมาท้าชิงแชมป์กัน

โปรดติดตามตอนต่อไป